มันเป็นการรวบรวมคำฮิตสองคำเอาไว้ในข่าวเดียว
นะครับตัวตึงเต็มคาราเบลเลย
ที่ว่าตึงคือแกล้มตึงฮะ
โอ้คุณลุงเป็นห่วงอะคือ แม่น่าจะเต็มที่อะ
นี่แหละครับแฮสแท็กตัวตึงบ้านพักดีเจริญจังหวัดอำนาจเจริญฮะ
เห็นแล้วเป็นห่วงคุณลุงนะครับคือท่านเมามากฮะ
แล้วล้มแล้วเซแล้วนอนลงไปแบบนี้เลย
ชาวเน็ตบอกตัวตึงนี่หมายถึงล้มตึงใช่ไหมนะครับ
เป็นห่วงนะครับคุณลุงดื่มหนักไปนะฮะ
เดี๋ยวถ้าไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้น
ยังไงก็ขอให้ดื่มเบาหน่อยนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยครับ